ผู้ชายคนนี้แอบเข้าห้องน้ำหญิงในปั๊มน้ำมันครับ
แต่ถูกจับได้โอ้โหแฟนของผู้หญิงนะ

มึงมาบ่ได้ ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะ
เมื่อกี้หนูเข้าห้องนี้ ห้องอะไรคะอันเอิ้น
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าจับได้แบบคาหนังคาเขาเนี่ย
คลิปนี้ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียครับเตือนภัยสังคมผู้ชายคนนี้
ฉวยโอกาสเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปแอบดูแหละ

บอกว่าจับผู้ชายคนนี้ที่มาแอบดูเธอเข้าห้องน้ำเป็นห้องน้ำผู้หญิงในปั๊มน้ำมันฮะ
แจ้งเตือนภัยผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันเหตุเกิดห้าทุ่มสามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาที่ปั๊มปตทอำเภอธาตุพนม
จังหวัดนครพนม พลเมืองดีเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็ประสานตำรวจสภ.ธาตุพนมจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดี
ทีมข่าวติดตามความคืบหน้าจนทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้า นะเป็นคนชัยภูมิมากับเพื่อนมาเที่ยวงานนมัสการองค์พระธาตุพนม
เชื่อว่าเป็นกลุ่มที่ชอบแอบดูผู้หญิงในห้องน้ำนะครับนะฮะ เคราะห์ดีผู้เสียหายไหวตัวครับแล้วก็ร้องให้พลเมืองดีเข้าช่วย
หลังจับกลุ่มได้นะครับสภ.ท่าพนมได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุ ไม่มีการบันทึกภาพของผู้เสียหายในจุดเกิดเหตุนะฮะ
ก็เลยเปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาทแล้วแจ้งข้อหาคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายเดือดร้อนรำคาญและแจ้งเตือนประชาชนที่เข้าห้องน้ำสาธารณะควรตรวจสอบก่อนเข้าใช้บริการเพื่อความปลอดภัยครับ